เพิ่มรอยยิ้มให้หน่อยหลังจากเรื่องหนักๆมาเยอะแล้วนะคะ
ช่วงของเราสองคนก็โหข่าวสลดข่าวสลดต่อเนื่อง
ไหนจะเผาไหนจะฆ่าโอ้โห

ยิ้มหน่อยเช้าวันนี้นะคะ พาไปดูความซุกซนของ
ลูกสองทั้งสองคนนี้ต้องบอกว่า
แม่เผลอแล้วเจอกันนะคะ

อย่า ดูเลอะหมดแล้วเสื้อห้องเสื้อผ้า

นี่เทศกาลฮาโลวีนหรืออะไรหรือเปล่า?
น่ะสิคุณผู้ชมอาจจะนึกว่าเป็นเค้กอะไรอย่างนี้

หรือยังไงสนุกกันทั้งคู่เลยนะคะ
พี่นี่ผมเยอะผมไม่ค่อยโดนแต่น้องนี่ทั้ง

โอ้โห นะคะ ใช้คำว่าพอกหรือโบก
เออโบกหรือพอกใช่น่าจะเหมาะสม หน้าค่ะ

นี่มาสขึ้นไปถึงหนังหัวด้านหลังเลยนะคะเนี่ย

เด็กชายทั้งสองคนนี้นะคะกำลังแอบเอาครีมของแม่มาละเลง

ซึ่งคุณแม่เนี่ยก็โพสต์คลิปนี้ผ่านผ่าน เฟซบุ๊ก นะคะ

โกรธก็โกรธขำก็ขำมามิเผลอไม่ได้เลยจริงใช่ไหม
ซึ่งล่าสุดก็มีคนเข้าชมคลิปนี้ไปแล้วกว่าหนึ่งล้านห้าแสนครั้ง
แชร์ไปกว่า สามหมื่นสามพัน ครั้งนะคะ ซึ่งทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปสอบถามกับคุณแม่หรือว่านางหทัยรัตน์งามบุญค่ะ ก็เล่าให้ฟังว่า
คนโตเนี่ยชื่อว่าน้องเมิร์สวัยสามขวบ ส่วนคนเล็กชื่อว่าน้องมาวินวัยหนึ่งขวบนะคะ
คุณแม่เข้าไปล้างขวดนมอยู่ในครัว
เผลอแป๊บเดียวเดินกลับมาหน้าขาวแบบในคลิปเรียบร้อยนะคะ
นำครีมทาแก้แพ้ผื่นผ้าอ้อมมาทาหน้าด้วย
กว่าจะล้างออกหมดเนี่ยต้องอาบน้ำถึงสองรอบกันเลยทีเดียวค่ะ
ตาย แล้วดูสิเนี่ย อืม นะ

คุณแม่บอกได้เดี๋ยวต้องไปซื้อครีมใหม่
เออต้องซื้อครีมใหม่นะคะ
น้องไม่เอาเดี๋ยวนะแปลว่าหน้าน้องอาจจะไม่มีผื่นไปอีกเลย